วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายวันอาทิตย์

แต่ว่าตอนนี้เริ่มหวั่นใจแล้ว

เขาก็แบบเออไปเห็นเบอร์ตามหน้าหมู่บ้าน

สั่งหมูกระทะส่งถึงบ้าน ชุดเล็กกี่บาทชุดใหญ่กี่บาทเพิ่ม สะดวกนะ

แล้วเขาไปเห็นร้านดังอุ้ยน่าสนใจก็โทรศัพท์ไปสั่ง

เอาป้ายเขาไปปลอมเบอร์ของอีกเจ้าหนึ่ง
สุดท้ายก็ไม่ใช่ร้านดังที่เราต้องการจะกิน

มันอยู่ตรงไหนเขาบอกว่ารอบกรุงเทพมหานคร
นี่โอ้มันติดเยอะแยะมาก
เขารวมมาให้ เออนี่รวมมาให้ดูนะฮะไปดูนะ

แต่เจ้านี้บ่มีสติกเกอร์เขาอะ

อันนี้คือร้านหมูกระทะเมืองหม้อแกง
นี่เขาไปถ่ายที่ร้านเลยนะ
นี่ที่เขาไปปลอมนี่แหละเออนะฮะ

เรื่องนี้เพจดังยูไลฟ์คลิปดีเขานำไปแชร์
พร้อมติดแฮสแท็กหมูกระทะปลอม
แล้วก็เล่าเรื่องราวว่าคนทำเป็นเวียดนาม

แค่เปลี่ยนเบอร์โทรคือเอาไปเอาป้ายเขาไปก๊อปปี้
ค่ะก็คือที่คุณผู้ชมเห็นที่ป้ายซึ่งติดอยู่ผนังเนี่ย
คือร้านเดียวนะเขาทำ
แต่ว่าเขาปลอมหลายสิบร้านเนี่ย

หมูหมึกกุ้งโคตรสกปรก

อนเมืองดินแดงห้วยขวางอนุสาวรี
รัชดาแล้วก็สมุทรประการด้วย
ใครเคยสั่งมาดูมาเช็คกันหน่อยนะฮะ
วิธีการก็คือว่าเขาปั๊มสติ๊กเกอร์โฆษณาหมูกระทะโดยใช้ชื่อร้านอื่นทั้งหมด

หลงเชื่อไปดูจากสติ๊กเกอร์พวกนี้แล้วโทรไปสั่งก็เจอร้านของพวกนี้แหละ

นอกจากนี้คนถ่ายคลิปเองยังเล่าอีกด้วยว่าหมูที่จัดส่งและพื้นที่ที่ทำสกระปกมาก
คนต้องขออภัยนะไม่ได้ว่าเหมารวมนะเขาบอกว่าคนเวียดนามกลุ่มนี้นะ
เป็นคนทำทุกขั้นตอนและเชื่อว่าเป็นการทำเป็นขบวนการ
คือลูกจ้างในร้านนี้เขาเป็นชาวเวียดนาม
ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปบรรดาสาวกหมูกระทะทั้งหลายต่างพากันเขาบอกว่า
กรีดร้องอะ คือกินไปแล้วอะ เขาใช้ว่ากรีดร้องนะคุณผู้ชม ทำไง
คือรีบเช็คข่าวกันยกใหญ่เอ้าสาขาที่ฉันสั่งฉันกินไปเนี่ย
เออมันเป็นเบอร์นี้ หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ยทำยังไงดีมันใช่ ไหมอะ
จากนี้ก็ยังมีคนแชร์ประสบการณ์ตรงบอกว่าเคยกินหมูกระทะแล้วเจอหมูเน่า
บางคนเริ่มกังวลแล้วเพราะว่าแถวบ้านก็มีคนเวียดนามอยู่เยอะเหมือนกัน
แล้วก็มีหลายคนที่เชียร์ให้ไปร้องเรียนสคบด้วยนะฮะ
บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคลิปนี้อาจจะเป็นการดิสเครดิตหรือเปล่ากับร้านคู่แข่งหรือ เปล่า ลองเช็คดูเพราะว่าคืออย่างที่บอกไปนะมันมีป้ายทุกร้านแต่เบอร์มันเบอร์เดียวกัน อ่าต้องลองเช็คกันดูด้วยนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าที่เราสั่งมาเนี่ยมันของจริงของปลอมหมูเน่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นะ เออร้าน ประจำอืม ๆๆค่ะ ๆ ค่ะ อา ก็ทาน ร้านประจำก็ได้นะ บางท่านอาจจะมีร้านประจำ หรือว่าเห็นหน้าร้านอยู่ แถว ๆ บ้านของตัวเอง ก็ ไปซื้อเองที่ร้านก็ได้ เพื่อความมั่นใจค่ะ อืม อ่า ค่ะแต่เอาจริงๆนะ ดิฉันไม่เคยสั่งเลยนะ ทำทานเองเนี่ยคือดีที่สุด ถูกสุขลักษ ถูกต้อง ถูกต้อง เออ อืม อืม
และที่สำคัญคือเราได้ของที่เราต้องการด้วย
ไม่ใช่ว่าของที่เขาจัดมาเป็นเซตให้เราเลือกไม่ได้ไง
แสดงว่าคุณมีสูตรดีสูตรอร่อยเดี๋ยวบอก